อบตมหาสนุก

อบตมหาสนุกนะครับและช่วงนี้คือช่วงอบต.

กับการรวมพลังกันสามัคคีของชาวบ้านทั้งอบต.
หากทำภารกิจได้สำเร็จทันเวลาที่กำหนด
ก็รับเงินสนับสนุนชุมชนไปเลย สามหมื่น บาท
ถ้าได้ท่านนายกสามหมื่นจะเอาไปทำอะไรครับ
ผมจะเอาไปเป็นทุนการศึกษาเพื่อที่จะให้เด็กเรียนรู้
เกี่ยวกับเรื่องช้างและเป็นเด็กดี

เกมนี้ของเรานะครับมีชื่อว่า
อาบน้ำช้าง หอบหญ้าชั่งกิโล
เกมอาบน้ำช้างหอบย่าช่างกิโล

ผู้ใหญ่สามคนเนี่ยจะต้องช่วยกันอาบน้ำให้ช้างจนสะอาดเอี่ยม
จากนั้นผู้สูงอายุและเด็กที่รออยู่ที่ด่านที่สองเนี่ย
ก็จะต้องช่วยกันหอบย่าจากหลังรถพลิกอัพ
ไปไว้บนตาชั่งให้ครบหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ท่านนายกจะต้องจูงช้างมากินย่าที่ตาชั่ง
ต้องทำให้ได้ภายในเวลาเพียงห้านาทีเท่านั้น
อบตกระโพสู้

เริ่มเลย แล้ว

อุ้ยพอฉีดปุ๊บสีขาวๆหลุดเลย พี่ลิง เราหนาวอะดูว่าหนาวแน่เลย เขาสบาย เลยอะ โอ๊ยนอนพี่ลิงนอนแล้วดู ดิ โอ๊ยสบาย เลย ลูก เอ อ เออ เขาเป็น ของเขาอย่าง นี้นอน เลยนะครับ โอ้ง่ายเลย ง่ายเลย
เป็นยังไงสุดยอดสุด ยอด เร็วได้ไหมเจ้าหน้าที่เสร็จหรือยังได้หรือยังโอ้โหโอ้โห โอ้โห เสร็จ รีบอาบ นะคะ รีบอาบ เราต้องทำเวลา โอ้ โอ้ย
พลอยเรามาดูเร็ว กี่โลกี่โล ค่ะ
เร็วห้าสิบกว่าโลแล้วเร็ว
แล้วเร็วค่ะทำเวลาหน่อยเร็ว ลุงเร็วลุงลุงรีบมา หกสิบหกจุดแปดกิโลแล้ว กล่อง
นี้จะเท่าไหร่ แปดสิบแปดจุดหนึ่งกิโลแปดสิบแปดแล้ว ความ
ช้างมาเอาช้างมา

เข้าไป

วินาทีคือ สี่สิบเจ็ด วินา

ตัวหน้าจะกี่นาทีนะครับ กี่นาที
กี่นาทีคะ เท่าไหร่เท่าไหร่ขอดั
กี่นาที ห้าห้านาทีจบข่าว อ่า สามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที และแล้วก็

๖๖จุดแปดกิโลกันแล้ว
เท่านั้นยินดีกับชาวบ้านตำบล
กระโพด้วยนะครับ ไทยรัฐทีวีและอบตมหาสนุกมอบเงินรางวัลให้สามหมื่น รับเลยครับ ขอบพระคุณมากนะครับท่านนายกนะครับขอบ
ช่วงอบตขอท้าสถิติล่าสุดที่ครองตำแหน่งแชมป์คือ
อบตท่าราบทำไปได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนภายในเวลาห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ
วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอบตกระโพจะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่
วันนี้นะครับท่านนายกรวบรวมคนมาได้ทั้งหมดกี่คน ครับ ร้อย
คนค่ะอบต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ต้องทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

เถียงไปเลยเถียงไปเลยเถียงไปเลยเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วตั้งใจ
เร็วเร็วเร็วเร็ว ไปเลยครับ เร็วค่ะเร็วกว่านี้ไปเร็วเร็ว
เร็ว

เป็นเหมือนหลังน้ำฝนแล้วเอาไข่นั้น ใส่ กระดาษ นอกจาก จำนวนแล้วแข่งกันที่เวลา
เร็ว ห้ามล้ น กรีดยิ่ง กว่าคืออะไร

และแล้วก็ทำไปได้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ภายในเวลาสี่นาทีห้าสิบสี่วินาทีเท่านั้น

เพราะถือว่าได้มาร่วมสนุกกันแบบสุดไปเลยล่ะครับวันนี้

ไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไร นะครับค่ะไม่ เป็นไร

ถ้าเกิดว่าอบตไหนนะคะ มีของดีมีของเด็ด

ตกระโพทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณ ค่ะครับขอบคุณนะท่านนายกขอบคุณครับ

กลับมาพบกันใหม่กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ
ทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัย
สามัคคียกตะบนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ